ช่วงนี้นี่เดือนมีนาคมแล้วนะ
หลายโรงเรียนเขาก็สอบปลายภาคเนาะ
ถือว่าเป็นช่วงที่สำเร็จการศึกษา
หมดภาคเรียนไปอีกหนึ่งภาคเรียนแล้ว
ปิดเทอมจะได้ปิดเทอมกันแล้ว
เขาก็จะต้องมีวิธีหรือว่ามีพิธีการที่เรียกได้ว่าเป็น

หรือว่าเป็นพิธีการแบบสำเร็จการศึกษาของรุ่นพี่
ก็เลยให้คุณผู้ชมดูเรื่องราวความน่ารักความผูกพัน
ระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องที่มีต่อกันในโรงเรียนค่ะ
เชื่อว่าทุกคนต้องเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้เวลาเราเรียนจบสำเร็จการศึกษาใช่ไหม
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ของน้องที่โรงเรียนกุลดิตวิทยานุสร
ตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์นะคะ
อันนี้เป็นงานวันมอบประกาศนียบัตร
จบการศึกษาของน้องชั้นม๓
ซึ่งก่อนที่จะเริ่มพิธีมอบประกาศนียบัตรให้กับน้องที่เรียนจบมสาม
ก็จะมีน้องที่เรียนอยู่ชั้นอื่นคุณเห็นไหม
ตั้งแต่ชั้นอนุบาลเลยนะไปจนถึงม๒
เขาจะมาตั้งแถวรอรับพี่แบบนี้
แล้วก็จะถือดอกไม้เตรียมช่อดอกไม้พวงมาลัย
แล้วก็ของขวัญต่างเอาไว้ให้รุ่นพี่ที่เขารักที่เขานับถือ
เป็นภาพที่มันน่ารักมากเลยค่ะ
เราเห็นแบบน้องแบบความสัมพันธ์รุ่นน้องรุ่นพี่แสดงความยินดีต่อกันเนอะ
มันเป็นภาพความประทับใจนะคะ
เป็นความรู้สึกดีที่เด็กเขาส่งมอบความรู้สึกดีต่อกัน
นี่ลองนึกย้อนกลับไปผมเชื่อเลย
นี่น่ารักมากเลยนะคะ

ผู้อำนวยการโรงเรียนคุณวันวิมลครุทางคะ
นะคะท่านผอเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
กิจกรรมนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของนักเรียน

สังเกตแต่ละคนนะคะเขาได้รับดอกไม้ได้ของขวัญ

ที่น้องเตรียมมาเยอะมากจนถึงว่า
ต้องเอากระสอบมาหอบกลับบ้านกันไปเลย
นั่งยืนรออยู่พี่คนนั้นจะมาหรือยัง
พี่คนนี้จะมาหรือยังตอนนี้เจออาจารย์ก่อนนะฮะ
อาจารย์ก่อนเป็นกิจกรรมน่ารักนะคะที่น่าสนับสนุนมากเลย
ก็อย่างที่บอกว่าได้เห็นความรักความผูกพันของน้องในโรงเรียนว่า
เขาผูกพันกันค่อนข้างมากจริงไม่ใช่แค่น้องนักเรียนเท่านั้นนะ
คุณครูกับนักเรียนก็เป็นความผูกพันที่บางทีนะเราเนี่ยไม่รู้ตัวนะ
แล้วนึกถึงคุณครูคิดถึงท่านนะใช่ไหม นี่แหละครับ
คุณครูเขาก็มีบุญคุณกับเราในการสอนให้เรานั้นเติบโตมาเป็นคนดี
สำหรับรุ่นน้องรุ่นพี่ก็ดูแลซึ่งกันและกัน
เป็นความผูกพันกันเวลาเราออกไปเจอกันข้างนอกตอนโตแล้ว
เราก็จะได้โอ้โหเนี่ยเราจบจากโรงเรียนเดียวกันนะ
เป็นความแบบภาคภูมิใจนะ ใช่แล้วล่ะครับ